เพราะว่าความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงมีมากจริงค่ะ
ต่อกันที่สองสาวเพื่อนซีดูเหมือนจะเป็นคู่ใหม่ซะด้วยนะคะ
สำหรับคุณแต้วนัทพรแล้วก็คุณใหม่ดาวิกาค่ะ
ล่าสุดนั้นสาวแต้วก็ออกมาพูดเลยว่าดีใจจริง
ที่สาวใหม่นั้นจะมาเล่นละครในช่องเดียวกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีคู่ใหม่ของวงการที่หลายคนนั้นจับตามองค่ะ
สำหรับคุณแต้วนัทพรแล้วก็ใหม่ดาวิกา
ล่าสุดนั้นยืนยันแล้วนะคะจากภาพฟิตติ้ง
ใหม่ดาวิกาโดดมารับละครของวิกพระรามสี่ของผู้จัดดาวพอฤทัยค่ะ
ประกบคู่กับติ๊กเจษฎาพรอีกครั้ง
หลังจากเพิ่งเปิดตัวซีรีส์ของผู้จัดนัทมีเรียที่ช่องทรู
งานนี้นะคะแต้วณฐพรในฐานะเพื่อนซีต่างช่อคนแรกของใหม่
ก็เผยความรู้สึกนะคะว่าดีใจ
พร้อมชี้แจงว่าไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องงานละครกันสักเท่าไหร่
และก็เจ้าตัวค่ะก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนซีเป็นพิเศษ
หากในอนาคตได้โคจรมาร่วมแสดงละครด้วยกันก็ยินดีค่ะ

ก็แต้วว่าใหม่เขาก็มีพี่ผู้จัดการมีทีมดูแลที่ที่แบบ perfect อยู่แล้วอะไร
เขาก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรเรา
ใหม่เขาก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
หมายถึงว่างานเลี้ยงปีใหม่ happy อะไรอย่างเงี้ย
ปาร์ตี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็ดีค่ะ

เพราะว่าก็ติดตามใหม่ทั้งทั้งงานละครทั้งงานภาพยนตร์ทั้งงานหนังอะไรอย่างเงี้ยก็
เห็นว่าเขาก็เป็นแบบนักแสดงที่มีคุณภาพมาก
คนหนึ่งก็ถ้าได้ร่วมงานกันก็ดีค่ะ
นอกจากนี้ค่ะแต้วณฐพรก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นถึงกระแสข่าว
กรณีที่เจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพคำคมลงอินสตาแกรมส่วนตัว
หลายคนค่ะเข้าใจผิดว่านางเอกคนดันนั้นโพสต์เพื่อนเหน็บใครหรือเปล่า
งานนี้สาวแต้วก็ออกตัวเลยค่ะว่าไม่ได้มีปัญหากับใคร
เป็นเพียงคำคมที่ชอบแล้วก็โพสต์เพื่อเตือนสติตัวเองเท่านั้น
ค่ะ